ดูเรื่องนี้กันหน่อยคุณผู้ชมเรื่องจุดใต้ตำต่อ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ลบบุรีค่ะ
คือพระสงฆ์รูปหนึ่งเนี่ยก็อยากจะได้ยาบ้าค่ะ
ก็ไปตะเวนตามหาถามหาเพื่อที่จะซื้อยาบ้า

แล้วแจ็คพอร์ตจริงค่ะคนคนนี้เนี่ย
เรียกว่าเป็นสายลับของผู้นำชุมชน
ตรวจจับยาบ้าพอดีไปถามกับเขาพอดี
นี่แหละค่ะเป็นเหตุการณ์ที่พระสุชาติเสือเหลืองนะคะ
อายุห้าสิบเอ็ดนะคะก็ถูกตรวจค้นนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้พระรูปนี้เนี่ยอย่างที่เล่าให้ฟังค่ะ
ก็เดินถามหาซื้อยาบ้าจากคนในชุมชน

เป็นคนที่อยู่ข้างวัดตองปุในชุมชนนะคะที่จังหวัดลบบุรี
ปรากฏว่าคนที่พระสุชาติไปถามหาเนี่ย
เขาเป็นผู้นำชุมชนเข้มแข็งป้องกันยาเสพติด

พูดเป๊ะแจ็คพอร์ตจริง

หลังจากนั้นไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านนะคะ
เนี่ยค่ะก็ถูกควบคุมทัวร์ถูกตรวจค้นแบบนี้ค่ะ
จากการตรวจค้นเนี่ยนะคะพบใบสุทธิพระนะคะ
แต่ในใบนั้นชื่อไม่ตรงกับพระสุชาติค่ะ
แล้วว่าสิ่งผิดกฎหมายอะไรก็ไม่เจอล่ะค่ะ
แต่ว่าดูอาการแล้วแหมนะต้องตรวจปัสสาวะเลย
ก็ปรากฏว่าตรวจก็เจอจริงนะคะมีสารเสพติด
พระสุชาติก็ยังพูดจาวกวนบอกเนี่ยอยู่มาหลายวัด
แต่สุดท้ายก็ยอมรับค่ะเสพยาบ้ามาจริงนะคะ
เป็นการยืมยาบ้ามาจากพระเพื่อนพระที่เป็นเพื่อนกันนะคะ
ก็เลยต้องตะเวนตามหาซื้อยาบ้าเพื่อที่จะเอาไปใช้คืนเขา
นะคะแล้วที่ผ่านมาก็พักตามวัดต่างเพื่อเสพยา
ร่วมกับพระที่รู้จักกันเนี่ยมีการตะเวน นะคะ อืม
แล้วถึงแม้ว่าตัวเองจะบวชได้ไม่ถึงสองเดือน
ก็จำวัดที่วัดแห่งหนึ่งในอำเภอหนองโดนจังหวัดสระบุรี
ไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
ยาประเภทไหน ยายาอะไรล่ะเขาเรียกอะไร ยาบ้าแล้วเสพหนักไหมวันละกี่เม็ด ยาเม็ดเม็ดนี่แหละ ยาบ้า
ไม่ได้ทุกวันนะ
มีการตะเวนเดินสายไปเสพยาร่วมกันกับพระ
ตามวัดต่างด้วยก็ต้องศึกแล้วค่ะนะคะ
ประสานไปที่สำนักพระพุทธศาสนาเพื่อที่จะศึกกับพระอุปชา
แล้วหลังจากนั้นก็อยู่วัดไม่ได้แล้วต้อง
ไปเข้าค่ายบำบัดยาเสพติดต่อไปค่ะ